ฮาคิมอันอาไรบีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติบาเรนนะครับ
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาทางการบาเรนต้องการตัว
แล้วไปได้สถานะผู้ลิภัยอยู่ที่ออสเตรเลีย
ก่อนมาถูกควบคุมตัวอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิของไทย
ล่าสุดเขาได้รับการปล่อยตัวกลับไปที่ออสเตรเลียแล้วนะครับ
หลังจากถูกไทยควบคุมตัวไว้นานถึงสิบสัปดาห์
จนเป็นข่าวที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจแล้วก็ติดตาม
เราจะมาประมวลนะครับว่าตั้งแต่วันแรกจนเขาเดินทางกลับถึงออสเตรเลียนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

นี่เป็นส่วนหนึ่งของความยินดีของคนออสเตรเลีย
หลังได้เห็นนายฮาคิมอัลอาไรบีเดินทางถึงออสเตรเลียอย่างปลอดภัยแล้ว
ผู้คนจำนวนหนึ่งที่มารอต้อนรับที่สนามบินต่างปรบมือ
บางคนเข้าไปสวมกอดรับขวัญนักเตะลีภัยผู้นี้
หลังเขาถูกกักตัวในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สิบ สัปดาห์
เขาเปิดใจสั้นหลังเหยียบแผ่นดินที่เขาขอลีภัย
โดยขอขอบคุณผู้มีส่วนช่วยเหลือทุกคน
โดยเฉพาะในเครกฟอสเตอร์ อดีตนักฟุตบอลออสเตรเลีย
ซึ่งเป็นแกนนำหลักช่วยรณรงค์จนเป็นประเด็นไปทั่วโลก
ท่านเหมือนกับพวกผมมีเก่าขนาดนี้ของชั้น
และผมจะรับลำบากให้พวกเขา
Too much for my case, and I want to thank you too much. ขณะเดียวกันรัฐบาลออสเตรเลีย
โดยนายสก๊อต ม อริสัน นายก รั ฐมนตรี อ อสเตรเลีย And our relationship with the Thai government, in particular with Prime Minister.
แถลงข่าวขอบคุณประเทศไทย
โดยเฉพาะรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ชะตากรรมของนายฮาคีมกลายเป็นข่าวใหญ่นานหลายเดือน
นับตั้งแต่เขาถูกควบคุมตัวและมีแนวโน้มที่ไทย
อาจส่งตัวเขากลับบาเรน

และทำลายสถานที่ราชการต่อนายฮาครีม
โดยเขามีโทษจำคุกนานถึงสิบปี
แต่เขาปฏิเสธทุกข้อหา
โดยเชื่อว่านี่เป็นการโจมตีทางการเมือง
จนทำให้เขาตัดสินใจออกจากบาเรน
เพื่อไปลีภัยในออสเตรเลีย
เขารอสถานะผู้ลิภัยนานถึงสามปี
ก่อนที่ออสเตรเลียจะมอบสถานะผู้ลิภัยให้เขา

เขาและภรรยาวางแผนเดินทางมาฮานีมูลที่ประเทศไทย

ที่สถานกงศูนย์ไทยในออสเตรเลีย
จนกระทั่งได้รับวีซ่าเข้าไทยในวันที่ แปด พฤศจิกายน
ซึ่งถึงตรงนี้มีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตในเวลาต่อมา
เนื่องจากพบว่ากระบวนการขอหมายแดงในฮาคิม
ที่เดินเรื่องโดยรัฐบาลบาเรน
ดำเนินการในช่วงเดียวกับที่นายฮาครีมขอวีซ่าเข้าไทย

ตำรวจสากลได้ติดหมายแดงในฮาครีม
ในวันเดียวกับที่ได้วีซ่าพอดี
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน

ตามคำร้องขอจากเจ้าหน้าที่ออสเตรเลีย
ซึ่งในภายหลังรัฐบาลออสเตรเลียออกมายอมรับว่า
การที่ออสเตรเลียร้องขอให้ไทย
ควบคุมตัวนายฮาครีมไม่ควรเกิดขึ้น
เพราะนายฮาครีมเป็นผู้ลีภัย
ออสเตรเลียจึงพยายามหาทางแก้ไข
โดยการยื่นตำรวจสากลให้ถอนหมายแดงในฮาครีม

ทางการบาเรนได้ทำเอกสารขอให้ไทย
ส่งตัวในฮาครีมกลับบาเรน

กลายเป็นเรื่องบานปลายไปกันใหญ่
ไทยถูกเรียกร้องจากนานาชาติรวมทั้งหน่วยงานสิทธิมนุษยชนให้ดำเนินการปล่อยตัวนายฮาคีมทันที
คดีของนายฮาครีมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
ทำให้หลายฝ่ายเสนอให้รัฐบาลไทย
ใช้อำนาจฝ่ายบริหารที่มีอยู่ตามกฎหมาย
พิจารณาไม่ส่งนายฮาครีมกลับบาเรน
แต่รัฐบาลไทยยืนยันจะไม่ก้าวไก่กระบวนการยุติธรรม
โดยเสนอทางออกด้วยการเป็นตัวกลาง
ให้บาเรนกับออสเตรเลียเจรจาหาทางออกร่วมกัน
ในที่สุดเมื่อวานนี้นายฮาครีมได้รับการปล่อยตัว
โดยอายการของไทยระบุว่า
ได้รับการประสานจากทางการบาเรน
กระทรวงการต่างประเทศ
ว่าบาเรนไม่ต้องการตัวนายฮาคิมแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวจากสำนักข่าวบาเรนรายงานว่า
มีการพบกันระหว่างในดอนประมัติวินัย
รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย
กับเจ้าชายซาวมานมกุฎราชกุมารของบาเรน
ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ต่อสายคุยกับนายกรัฐมนตรีบาเรนโดยตรงด้วย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน